เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูคดีที่เป็นคดีสะเทือนใจสำหรับข่าวนี้นะคะ
ลูกข่มขืนแม่บังเกิดเกล้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
ล่าสุดนะคะลูกคนนี้สารภาพแล้วค่ะบอกว่าที่ก่อเหตุเพราะว่ามึนเมา
ทางตำรวจก็เลยนำตัวไปฝากขังต่อศาลค่ะ พันตำรวจเอกสิทธินันท์สังขพันธ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรห้วยยอดจังหวัดตรังพร้อมด้วยพันตำรวจโทรัฐกรภักดีวานิช

โดยให้การว่าก่อเหตุเป็นครั้งแรกกับแม่ของตัวเองเนื่องจากมึนเมาจากการดื่มสุราจนขาดสติ แล้วก็ก่อเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยที่ผู้ถูกข่มขืนไม่อยู่ในสภาวะที่สามารถขัดขืนได้
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตรังเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมแม่เปิดร้านขายของชำจะออกไปกรีดยางลูกชายกลับเข้าบ้านพอดีนะคะตีสี่แล้วค่ะ
ฉุดกระชากแม่เข้าไปในห้องนอนขู่ฆ่าแม่แท้ๆของตัวเองบอกว่าถ้าแม่ร้องเสียงดังจะฆ่าแม่แม่ถึงขั้นยกมือไหว้ลูกชายนะคะเพื่อร้องขอชีวิตสุดท้ายลูกชายข่มขืนแม่บังเกิดเกล้าสำเร็จความใคร่เป็นหนึ่งครั้งค่ะ